มันก็มีเหมือนกันนะลอยกระทงบางทีออกไปลอยที่สระที่บ่อที่สวนสาธารณะแล้วคนเยอะ
ไม่อยากออกไปอะเอองั้นลอยที่สระที่บ้านก็ได้
แต่ลอยที่บ้านทำไมหมดตังค์หลายแสนแบบนี้ค่ะ เฮ้ยทำไมอะ
ดูแลตัวเองให้ดี

ใหม่ไปนะ
โอ้โหภาพแรกนี่ภาพแรกก็ดูโอเคนี่นะ

พี่เบิร์ตกระทงที่มันมีเทียนอยู่ใช่ไหม

แล้วยังไง พอไปติดสไลเดอร์ปั๊บปั๊บ
ลามไปตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์ข้างในเป็นห้องทำงาน

นี่แหละค่ะทำไมถึงเสียหายหลาย แสนหมดตังค์หลายแสน โอ้โฮ
ถามว่าเรื่องจริงใช่ไหมใช่ค่ะ
เรื่องจริงเกิดขึ้นแล้วที่บ้านหลังนี้นี่แหละ

สไลเดอร์เนาะก็อยู่กับสระน้ำอะเนาะ
แล้วพอทูบเทียนไหม้แผ่นพลาสติกแล้วมันก็ลามอะเนาะ
เจ้าของโพสต์บอกว่าเอาค่าสไลเดอร์อย่างเดียวเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน
ตู้คอนเทนเนอร์แสนเจ็ด

ใช่อุปกรณ์ออฟฟิศโต๊ะเต๊ะแอร์เออยังไม่รวม
แล้วไหนจะฆ่าคนมาทำความสะอาดสระว่ายน้ำทั้งหมดอีกล่ะ

กระทงปีหน้าใครจะลอยที่บ้านใครจะลอยที่สระน้ำ
แนะนำดับเทียนก่อนนะ
ดับทูบดับเทียนก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปลอย

นี่คนก็ไปแซวแหละตอนอธิษฐาน

เออค่ากระทงร้อยค่าซ่อมจะล้าน
ใครจะเชื่อมาจากกระทงเนี่ยใบเดียว
ใช่ค่ะ เห็นใจนะครับ ครับ